รื่องของยาบ้านะ

ซึ่งเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขนะฮะ
บอกว่าเตรียมมีการปรับเกณฑ์นะครับ
คนที่ครอบครองยาบ้าใครมีสิบเม็ด

ถ้ามีเกินกว่าสิบเมตรขึ้นไปก็ถือว่าเป็นผู้ค้า
ต้องโดนดำเนินคดีนะครับโดยเกณฑ์ใหม่ที่ว่านี้
จะมีผลเดือนธันวาคมที่จะถึงนี้ครับ
โดยทางคุณหมอชลน่านนะครับรัฐมนตรีสาธารณสุขนะครับ
เปิดเผยระหว่างเป็นประธานเปิดการประชุมเชิงปฏิบัติการครับ
เพื่อขับเคลื่อนนโยบายด้านการบำบัดรักษาผู้ติดยานะครับ
โดยบอกว่าธันวาคมนี้ครับคุณผู้ชมครับ
กำหนดจำนวนการครอบครองยาเสพติดให้โทษ
โดยจะกำหนดให้ผู้ที่ครอบครองยาบ้าน้อยกว่าสิบเมตร

ต้องได้รับการบำบัดในฐานะผู้ป่วยนะฮะแต่ว่าถ้าสิบเม็ดขึ้นไปเป็นผู้ค้า
ต้องได้รับการบำบัดและถูกดำเนินคดีตามกฎหมาย
เพื่อจะแยกแยะนะฮะระหว่างผู้เสพกับทางผู้ค้า
คุณหมอชนน่านบอกว่า ได้ผ่านการพิจารณาอย่างรอบคอบทุกมิติ
โดยพบว่าพฤติกรรมของผู้ค้าส่วนใหญ่นั้นจะมีการบรรจุห่อละสิบเม็ด
แต่ถึงแม้บางรายครอบครองเพียงหนึ่งเม็ด
แต่ถ้าพฤติกรรมเป็นผู้ค้า ก็ต้องถูกดำเนินคดี
อย่างนี้ก็คือว่าอาจจะอยู่ที่ดุลยพินิจด้วยใช่ไหมของเจ้าหน้าที่นะครับ
เดิมนั้นครับกฎหมายกำหนดไว้ว่าคนที่ครอบครองยาบ้าเกินกว่า สิบห้า เม็ดเป็นผู้ค้านะครับ
จากนั้นก็เลยพิจารณาปรับลดลงนะครับ
จนเมื่อต้นปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่ผ่านมาครับคุณอนุทินชาญวีรกูลช่วงนั้น
เป็นรองนายกรัฐมนตรีแล้วก็ยังอยู่ในรัฐบาลเดิม
รัฐบาลพลเอกประยุทธ์ก็เป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขด้วย
เพิ่งจะแก้ไขกฎกระทรวงลดจำนวนลงอีกนะครับ
ให้เป็นผู้ครอบครองเกินกว่าหนึ่งเม็ด
ให้ถือเป็นผู้ค้าต้องถูกดำเนินคดี
ไม่เป็นไรนะครับแต่ว่าล่าสุดนั้นก็คือว่าธันวาคมนี้อ่านอีกครั้งหนึ่ง
ก็คือว่าถ้าเกิดว่ามีสิบเมตรขึ้นไปเป็นผู้ค้า
เม็ดลงมาถือว่าเป็นผู้เสพนะ นะครับ อา ค่ะ